มาอัปเดตสถานการณ์โควิดในวงการบันเทิงกันหน่อยดีกว่านะคะ
ยอดเพิ่มขึ้นอีกแล้วนั่นเองนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มแบงค์ทิติ
เมื่อวานนี้ค่ะทางต้นสังกัดนะคะค่ายนาดาวบางกอกค่ะ
ได้ออกมาประกาศแจ้งข่าวนะคะว่าหนุ่มแบงค์ติดเชื้อโควิด
ตอนนี้เจ้าตัวเข้ารับการรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
มีการแจ้งรายละเอียดเอาไว้ค่ะบอกว่าหลังจากที่หนุ่มแบงค์
ทราบว่าตัวเองใกล้ชิดผู้ที่ติดเชื้อมา
ผลปรากฏว่าขึ้นมาสองขีดค่ะนั่นก็คือติดเชื้อ
เพื่อความถูกต้องแม่นยำมากขึ้นที่โรงพยาบาลนะคะ
ผลก็ออกมาชัดเจนค่ะว่าติดเชื้อ
เจ้าตัวมีอาการเจ็บคอแล้วก็ไอเล็กน้อย
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่ฮอสปิเทลค่ะ
โดยงานทุกอย่างของแบงค์จะถูกเลื่อนออกไป

หลังจากนั้นค่ะในอินสตราแกรมของหนุ่มแบงค์
มีความเคลื่อนไหวได้โพสต์รูปตัวเองกับน้องแมว
ก็มีแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจ
บอกว่าให้หายไวมากเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อช่วงเดือนเมษายนปีที่แล้วนี้นะคะ
แบงค์ทิติเนี่ยติดโควิดมาแล้วหนึ่งรอบ
นี่ถือว่าเป็นการติดโควิดรอบที่สองของเขา
ในครั้งนั้นไปร่วมงานงานหนึ่ง

แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจนหายดีมาแล้ว
จนมาประกาศอีกครั้งว่าติดโควิดนั่นเอง

บางคนบอกว่าถ้าฉันติดไปแล้วฉันหายไปแล้ว

เอาเป็นว่ารักษาตัวกันดีแล้วก็กาดอย่าตกเด็ดขาดค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับแบงค์ทิติกันด้วยนะคะ